เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะกับช่วง
ก็นี่ไงนุ่นเพชรกรานเก้าคนสวย
หนึ่ง สอง สาม แชะ
อย่างนั้นแหละเลิศเลยพี่ อย่างนี้ใช่
เอาใส่เต็ม

โอเค
เป็นไงโค้ดคนอื่นเต็มที่

เจาะ

ลูลู